มาดูเรื่องของการทะเลาะวิวาสกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม

ฝั่งหนึ่งเป็นพ่อค้าขายส้มโอ
ฝั่งหนึ่งเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้า
วันดีคืนดีพ่อค้าขายส้มโอค่ะมาจอดรถ

แต่ฝั่งแม่ค้าขายเสื้อผ้าเนี่ยคุณขยายร้านเอง
ว่าอะไรคะจากเดิมที่ไม่ได้บังหน้าร้านของแม่ค้าขายเสื้อผ้า
มานะวันนี้บังแล้วกลายเป็นทะเลาะกันเดือดแบบนี้ค่ะ
ไม่ใช่ เอ้าฉันไม่ได้มีอะไรอะ
ก็นั่นแหละผมก็ไม่มีอะไรผมมาขายของ ไม่มีอะไรคุณแค่ฉันบอกว่า แค่ฉันบอกว่า มันจอดไม่ได้ทุกคนแหละ ไปผมมายักมีปัญหา

อยากมีปัญหากับพวกคุณ แต่พวกคุณก็ต้องรู้ เขาเช่าแล้ว เขาเสียเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเขา

ขายของมาได้ อ่า ให้ถามหน่อยสิ ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาคุณไปจอดฝั่งนู้นเลย เพราะฉันไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับใคร มันมันคุยกันไง สวัสดี

คือเห็นรถกระบะสีขาวใช่ไหมคะ
คันนี้เขาขายส้มโอพ่อค้าขายส้มโอค่ะ
เขาบอกว่าเขามาจอดขายตรงนี้ สี่ห้า เดือนแล้วนะ

พี่ผู้หญิงเสื้อสีชมพูลายร่องเมื่อสักครู่อะค่ะ
นั่นเขาอ้างบอกว่าเขาเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้ามือสอง
ร้านเขาก็อยู่ตรงนี้เขาก็ขายที่เดิมแล้ว
ไม่ได้มีปัญหาที่พูดถึงเรื่องค่าเช่ากันเพราะอะไร
ฝั่งคุณผู้หญิงบอกว่าถ้าคุณอยากจะจอดขายตรงนี้

เอ้าทำไมมีการเก็บค่าเช่ากันเกิดขึ้น
เราไปคุยกับทั้งสองฝ่ายมาแล้วนะครับคุณผู้ชม
ไปคุยมาแล้วเรื่องราวเป็นยังไง
มาลองเริ่มเริ่มที่ไหนก่อน
ฝั่งคุณผู้ชายพ่อค้าขายสโมก่อนไหม
ท่านนี้ค่ะชื่อว่าคุณทวีสมบูรณสูงเนินอายุห้าสิบปีนะคะ

อยู่ริมถนนพาณิชยเจริญตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นมันเปิดประเทศเลย

เราไปคุยกับพ่อค้าขายส้มโอคุณทวีนะคะ
คุณทวีบอกว่าผมเนี่ยขายส้มโอ
วันนี้ผมก็มาจอดจุดเดิมขายที่เดิม
แต่ จู่ ฝั่งแม่ค้าร้านขายเสื้อผ้า

แล้วสองถ้าเกิดว่าไม่จ่ายค่าเช่า
นู่นเลยค่ะไล่ผมไปจอดฝั่งตรงข้าม
ผมจอดที่เดิมที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีใคร

แล้วทำไมวันดีคืนดีคุณจะมาเก็บค่าเช่า
แม่ค้าเขาเป็นคนสร้างถนนเส้นนี้เหรอ?

แม่ค้าเขาก็มีชุดคำอธิบายของเขา
ลองฟังความจากพี่ทวีก่อนค่ะ
มันโควิดตลาดปิดเราก็ต้องดิ้นรน

ก็ต้องมาขายก็มาจอดขายตรงนี้

แต่ทีนี้มาวันนี้ผมมาปุ๊บ

หนีหนีต้องได้ไปหยอดฝั่งโน้น
ผมบอกอ้าวแล้วผมมามาจอดตั้งนานแล้วสิ

คุณมีอภิสิทธิ์อะไรที่จะมาไล่คนอื่น

ก็บอกว่าให้เจ้าหน้าที่เศรษฐกิจเนี่ย

ทำงั้นได้ไงถ้าถ้าจ่ายจริงเอาไปเสร็จไปดูหน่อย

เข้าหลวงนะไม่ใช่เข้ากระเป๋านี่เข้ากระเป๋า
ผมต้องไปเสียด้วยเหรอผมจอดในถนนหลวงอะ
คำถามผมต้องเสียด้วยเหรอผมจอดขายริมถนน
ผมจอดขายริมถนนแปลว่าอะไร

ทุกบาททุกสตางค์ที่สร้างขึ้นมาคือจากภาษีประชาชน
แปลว่ามันไม่ใช่ของเอกชนใช่ไหม
นะคะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยพี่ทวีแกก็พยายามที่จะบอกนะ
ว่าแกมาจอดขายส้มโอตรงนี้แกขายมาหลายเดือนแล้ว
ไม่ได้บังร้านขายเสื้อผ้าของคุณแม่ค้า
ขายเสื้อผ้าเมื่อสักครู่ที่เกิดวิวาทะกันที่ทะเลาะกันนะคะ
ทีนี้ฟังความสองฝ่ายค่ะ
เรามีโอกาสไปคุยกับคุณแสงเทียนแสงตาว
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้านี่แหละ
ขายเสื้อผ้ามือสองนี่ท่านนี้ค่ะ
ที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นะ
รู้ไหมคะว่าคุณแสงเทียนบอกว่าไง
มันก็เป็นข้อมูลที่แบบ อืม

เขาบอกว่าจุดที่เขาขายเสื้อผ้ามือสองตรงนี้
มันคือที่ดินของครอบครัวจำนวนทั้งหมดสิบเก้าไร่
ก็เลยใช้พื้นที่ฟุตบาทตั้งร้านขายของ

กำลังขยายร้านออกไปด้านข้าง
แปลว่าอะไรพอขยายร้านจากเดิมที่

ก็กลายเป็นร้านเราไปหาเขาแล้วก็บังเราแทน

นี่ค่ะแล้วบางจุดเนี่ยคุณแสงเทียนบอกว่า
ก็แบ่งให้เช่าในจุดที่ขยายร้านออกไป
เป็นจุดที่รถขายส้มโอจอดบังหน้าร้าน
ทีนี้คุณแสงเทียนแกก็เลยบอกว่าแกก็เลยบอกให้พ่อค้าก็คือคุณทวีเนี่ย
ให้ขยับรถออกไปถ้าไม่ขยับ
ก็จะไม่ให้เช่าพื้นที่เหมือนคนอื่นเขา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่มีความว่างงนะ
ไม่งงเลยฮะข่าวนี้ไม่ได้

คือถ้าเกิดว่าในพื้นที่ที่คุณขายตรงนี้สิบเก้าไร่

คือพื้นที่ของเอกชนแต่หน้าร้านของคุณคือ
แต่อย่าบอกนะว่าพ่อพี่สร้างถนนอีก
ไม่ใช่ ถ้าพ่อพี่สร้างถนนอันนี้พี่ส้มโอพี่ต้องเผ่นแล้ว

ก็ถนนหลวง ถนนหลวงมาจากภาษีพวกเรา
ถ้าเทศกิจปรับพี่เขาเข้าใจ
แต่ถ้าพี่จะมาปรับพี่ส้มโอเนี่ยไม่ได้
คือหรือจะแบ่งให้เช่าถนนหลวงก็ไม่ได้

พี่พี่ก็ขึ้นมาอยู่กับเขาแล้วก็เสียเหมือนเขา
ก็คือถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ไม่บอกเขาอย่างนี้
เขาก็มากีดขวางหน้าร้านที่เขามาเช่า
นั่นแหละค่ะ ที่เรื่องของเรื่อง

มันไม่ใช่ว่ามันนาน
ฉันขอร้องให้คุณแค่นี้ได้ไหม

มันจะได้ไม่กระทบกัน
ว่าคือเขาอยู่ข้างบนแล้วมี รถอยู่ข้างล่างอย่างนี้

เราเราก็เห็นใจเขาเขาก็เห็นใจเรา

ไม่ผิดพี่เขายืนยันว่าว่าทำแบบนี้ไม่ผิดนะฮะ

ทีนี้ถามว่าเรื่องนี้จะจบแบบไหนยังไง

เพราะฉะนั้นแล้วยังไม่ได้ข้อสรุป

แต่คือต้องเคลียร์ไม่งั้นแล้วก็ทะเลาะแบบนี้

ไม่ได้เพราะเป็นที่ของที่ดินของทางครอบครัว
จะไปยากอะไรก็กางเลยบีบออกมา